แล้วก็มาดูความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ

หากทีมไทยนั้นสามารถเก็บสามแต้มได้
ก็จะการันตีการเข้ารอบเป็นที่สองของสายแน่นอน
เราไปดูกันนะครับว่าโอกาสในการเข้ารอบของทีมไทยมีแบบไหนกันบ้างครับ
กรณีชนะทีมไทยจะมีห้าแต้มนะครับ
การันตีเข้ารอบเป็นที่สองของสายก็จะเข้ารอบไปเจออีรานหรือว่าซาวดีอาราเบีย
กรณีเสมอครับทีมไทยจะมีสามคะแนนมีโอกาสจบอันดับที่สามของสายสูง
หากกาต้ากับบังคลาเทศมีผลแพ้ชนะกัน
แต่มีโอกาสเข้ารอบเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดหลังผลในสายอื่นค่อนข้างเป็นใจนะครับ
อันนี้ก็เป็นการอธิบายสถานการณ์แบบที่เราคาดการณ์ไว้นะครับ
ว่าจะเป็นแบบไหนก็ต้องติดตามกันดูนะครับ
กรณีแพ้ควรแพ้ไม่เกินสองประตูนะครับโดยทีมไทยจะมีสองแต้มถ้าแพ้นะครับ
แต่ว่ายังจบอันดับสามของสายแต่ต้องลุ้นให้นัดสุดท้ายเนี่ยผลเป็นใจนะครับ
ถ้าเสมอเราเหนื่อยนะครับคือจะต้องมองผลหลายต่อหลายช้อยเหลือเกิน
เอาเป็นว่าสู้ให้เต็มที่แล้วกันครับเอาชนะได้ยิ่งดีนะครับก็ต้องดูว่า

พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันของนักเตะไทยก็มีความเป็นไปได้ครับ